อีกหนึ่งเรื่องเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกันนะคะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์บริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองค่ะ
ผู้ปกครองกำลังไปส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียน
แต่โชคร้ายนะคะถูกกระบะที่วิ่งสวนมาชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ
นี่แหละค่ะบันทึกได้เหตุการณ์คลิปนี้
จากกล้องติดหน้ารถยนต์ของคุณมะลิวัลย์สนั่นเมืองนะคะ
กำลังรอเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนอรวินวิทยาอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ

ส่งผลให้รถกระบะที่จอดรอเลี้ยวคันแรกมีสภาพพังเสียหายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
จากด้านท้ายไปกระแทกกับรถกระบะอีกคันนึงที่ขับมาทางด้านซ้ายของกล้อง
โดยรถกระบะที่ถูกกระแทกจากการชนนะคะก็เสียหลักพลิกคว่ำห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ส่วนจักรยานยนต์สองคันที่ผู้ปกครองขับขี่มาส่งบุตรหลานเนี่ยก็ล้มระเนระนาด เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้นเจ็ดคนนะคะ
ทั้งหมดก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลปลวกแดง สาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเหตุเนี่ยเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมของพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีค่ะ
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนคอมเมนต์กันเยอะนะคะในสังคมออนไลน์ บางก็สงสัยว่าเอ๊ะรถที่รอเลี้ยวเนี่ยจอดกินเลนหรือเปล่าเลยมีการพุ่งชนแบบนี้
ต่อมาโอ้โหชาวเน็ตเขาก็สืบเสาะกันต่อนะคะก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยตรวจสอบด้วย
ขณะที่คนส่วนใหญ่มองว่าในเขตพื้นที่โรงเรียนแบบนี้เนี่ยหรือว่าเขตชุมชน ผู้ขับขี่ไม่ควรใช้ความเร็วสูง
นอกจากนี้คนในพื้นที่ก็ออกมาระบุด้วยว่าถนนเส้นนี้มักจะมีอุบัติเหตุเป็นประจำค่ะ เนื่องจากไม่มีเกาะกลางถนน ก็เลยอยากฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบให้เข้ามาดำเนินการอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ
เห็นคลิปแล้วตกใจเลยนะเพราะมันชัดมากแล้วมันใกล้ติดนะโอ้โหแล้วคือมีทั้งเลยมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหเนี่ย
แล้วมาแรงอะ ใช่แล้วพุ่งแบบเป็นโดมิโนเลยนะคะโดนหลายคันเลยทีเดียว
ระมัดระวังค่ะโดยเฉพาะเขตโรงเรียนเขตชุมชนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามแหละ
อย่าประมาทมองไประยะไกลๆยิ่งถ้าเราขับเร็วเนี่ยสายตาเรายิ่งต้องเหมือนล็อกไปข้างหน้าเลยว่า
มีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า อืมนะคะ ค่ะ